คุณผู้ชมฮะอย่างที่เราเตือนกันตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
ฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรง

ยังเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับ
แล้วก็ที่แน่นอนนะฮะก็คือที่เชียงใหม่แล้วครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปเหตุการณ์ออกมาหลายต่อหลายคลิปจริงนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่คนอยู่บนอาคารถ่ายไว้ได้

ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้คือสองคลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูกันนะฮะ
นี่ดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะ
ลูกเห็บตกลงมาแล้วเม็ดมันใหญ่นะคุณนะ
ตกลงมากระทบพื้นกระทบหินแบบนี้นะครับ
ขณะที่เธอพาครอบครัวไปเที่ยวร่องแพรที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่

กระหน่ำจริงรับความเสียหายอย่างหนักนะครับ
แล้วก็พอไปเที่ยวเสร็จช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ปรากฏว่าเกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงฝนตกลงมา
และแน่นอนไอ้มีไอ้เม็ดแข็งนี้ก็คือลูกเห็บฮะ
ขนาดเม็ดใหญ่เท่ากับเหรียญห้าบาทตกลงมา
จนทำให้คนในครอบครัวต้องหาที่หลบลูกเห็บ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปนะฮะ
บอกลูกเห็บตกครั้งนี้นะประมาณ ยี่สิบ นาที

เอามาวางบนฝ่ามือลูกเบอร์เริ่มเลยคุณ
ตกลงมาแรงโดนหัวนะเธอเก็บใส่แก้วอะไรหมดเลยนะฮะ
เอามาถ่ายไว้แบบนี้นะฮะรอดอันตรายไปได้นะครับ
แต่ไปดูอีกคลิปหนึ่งนักท่องเที่ยวมากับครอบครัว

คุณผู้ชมอีกคลิปเป็นเหตุการณ์บนรถ
ขณะขับรถฝ่าสายฝนที่มีลูกเห็บตก

เด็กในรถตอนแรกนะถามแม่แม่

มีหมวกกันน็อกด้วยพี่ระวังหัวร้างข้างแตก
ส่วนคันที่มีหมวกกันน็อกก็ยังไปไม่ไหว

สุดท้ายจอดแล้วแล้วเห็นรถมีหลังคาไหมกระบะคอกมีหลังคาอันนั้นก็ต้องจอดเหมือนกันไม่ฝ่าค่ะ
ถ้าคุณขับรถฝ่าไปคุณคิดว่าคุณจะหลบตรงไหน
ก็นั่นน่ะสิเพราะว่ามันลงมาปุกปักปุกปักตลอดทาง

แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่เราให้ดูไปตอนต้น
คลิปที่คนถ่ายจากบนอาคารแล้วถ่ายลงไปข้างล่าง
โห หลังคาบ้านกำลังจะกระเจิงนะ

เพราะว่ามีเสียงบรรยายที่น่าตกออกตกใจเหมือนกันนะครับ
โอ้โหคุณดูสิคนอยู่ในห้องก็จะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
ไม่รู้ข้างล่างจะรอดยังไงไหวนะฮะ
พายุฤดูร้อนแล้วก็ลูกเห็บตกอย่างหนักนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งพักแรม
บริเวณสวนสนเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ส่วนอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังที่อำเภอแม่แตงได้รับผลกระทบ

ดอกไม้พังเสียหายไปหมดเลยนะฮะ
สวนดอกไม้ก็ถูกลูกเห็บกระหน่ำตกมาแบบนี้นะครับ
จากพื้นที่ภาคเหนือแล้วอีสานเหมือนกัน
อีสานที่จังหวัดเลยก็โดนพายุลูกเห็บตกเหมือนกันนะฮะ
เมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็นนะครับที่อำเภอเมืองเลยนะฮะ
พายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงฝนตกหนักระดับห้าเลย
บอกแบบนี้ลูกเห็บเนี่ยใหญ่กว่าเม็ดมะยมนะฮะ
คุณผู้ชมดูนะเมื่อกี้ที่เหมือนรถฉุกเฉิน
รถกู้ภัยอะไรเขาเอาแสลนด์มาปิดไว้ด้านบน
ลูกเห็บตกลงมากองอยู่บนแลนด์เต็มไปหมดเลยนะ
เขาบอกลูกเห็บตกนาน ยี่สิบ นาที
ตอนนี้พยายามสำรวจบ้านเรือนประชาชน

นะฮะ ค่ะ แล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะคะ ก็เตือนเลย ยี่สิบแปด จังหวัด
ต้องระวังนะคะช่วงนี้อันตรายจากพายุฤดูร้อนถล่มลูกเห็บตก
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงวันนี้จนถึง ยี่สิบสอง มีนาคม
จะมีคลื่นกระแสลมจากเมียนมามาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสาน
แล้วประเทศไทยเนี่ยมันอากาศร้อนอยู่แล้วไงคะ
ก็เลยจะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นพายุฤดูร้อนอย่างเดียวไม่พอ
ลมกระโชกแรงคุณผู้ชมลูกเห็บตกฟ้าผ่า ครับ
อันนี้ภาคเหนือก็ยังต้องระวังอยู่รวมถึงภาคอีสานตอนบนด้วยนะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ระวังอันตรายจากพวกฝนฟ้าขนองด้วยนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้จะมีฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะอีสานน้อยหน่อยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ

แต่ว่าเมื่อกี้คุณอริยาบอกถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมใช่ไหม
แต่ถ้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ย
บ้านเรายังมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่
แล้วก็มีปัจจัยต่างทั้งลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้
ก็ยังทำให้มีฝนตกอยู่แม้จะไม่มีลูกเห็บก็ตาม